เหตุไล่ล่าคนร้ายที่ชิงรถแท็กซี่จากพื้นที่ประชาชื่นกรุงเทพมหานคร
ทำให้ตำรวจต้องไล่ล่าข้ามจังหวัดเลยนะครับ
เพราะคนร้ายขับหนีจากกรุงเทพไปถึงพื้นที่เพชรชบูรณ์เลย
ระยะทางที่ตำรวจไล่ล่าสามร้อยกิโลเมตร
ระหว่างทางตำรวจก็ได้วิทยุให้ตำรวจพื้นที่ช่วยกันสกัดจับไปตลอดเส้นทาง
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพเหตุการณ์ในการไล่ล่าคนร้ายรายนี้กันนะครับ
มอง ลงไป
มือมา เออ
หนึ่งเรียกวสองช่วยกันสกัดจับกันหน่อย
ผมเจอแล้วครับจนมุมแล้วครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจสพนไผ่
แล้วก็สพนาเฉลียงจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
คือได้รับแจ้งว่ามีรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง

กำลังขับรถหนีมุ่งหน้ามาทางจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าหน้าที่ของเพชรบูรณ์เขาก็ต้องระดมกำลังเตรียมพร้อม

พอรถแท็กซี่เป้าหมายขับผ่านสี่แยกไฟแดงชิวไปนู่นเลย
ตำรวจก็ออกตัวตามสกัดจับอย่างกระชั้นชิด
แต่ว่าดูสิมันไปเร็วเหลือเกิน
ขับเร็วมากขับหนีมากเลยนะครับ
รถกระบะตำรวจในพื้นที่ก็ไล่ล่าตามประกบไปนะฮะ
จนสุดท้ายคนร้ายไปจนมุมบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ช่วงบ้านสะพานกลางดงอำเภอหนองไผ่
เนื่องจากถูกรถตำรวจปิดล้อมหน้าล้อมหลัง
ขับต่อไปไม่ได้หนีไปไหนก็ไม่พ้นแล้วนะครับ
ตำรวจก็เข้าควบคุมตัวคนขับรถ
ทราบชื่อก็คือเป็นผู้ต้องหาคือนายนนมีสมทบอายุ สี่สิบห้า ปี
คือก่อเหตุลักรถแท็กซี่คันนี้
ขณะที่โชเฟอร์ลงไปซื้อกาแฟในเซเว่น

ตำรวจหนองไผ่จึงควบคุมตัวไว้
แล้วก็ต้องประสานตำรวจสนประชาชื่น

ให้มารับตัวไปเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ไล่ล่าข้ามจังหวัดไปไกลถึงสามร้อยกิโลเมตรนะครับ